ส่วนคดีนี้ก็มีความคืบหน้าด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ก็คือคดีคนร้ายยิงผู้ชายคนหนึ่งแล้วก็ไปโยนทิ้งที่ทะเลสาบสงขลาค่ะล่าสุด
ล่าสุดของล่าสุดเนี่ยค่ะก็มีรายงานเพิ่มเข้ามาเมื่อสักครู่นี้เองนะคะ
มีการออกหมายจับเพิ่มอีกหนึ่งจากก่อนหน้านี้เนี่ยอนุมัติหมายจับสองคนนะคะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็อนุมัติหมายจับเพิ่มเป็นสามรายด้วยกันนะคะ
ซึ่ง เหตุสะเทือนขวัญนี้ก็มาจากการที่มีคนไปพบศพนายโคสิตเหมันนะคะ
ถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาด สิบเอ็ด มิลลิเมตรแล้วทิ้งศพที่ทะเลสาบสงขลานะคะ
โดยผู้ตายเนี่ยหายไปจากบ้านเมื่อวันที่สี่สิงหาที่ผ่านมาแล้วญาติเนี่ยไปเจอศพลอยอยู่ในทะเลเมื่อวานนี้

ทางภูมิครับการสืบสวนตำรวจภูทรภาคเก้าบอกว่า
หลังจากส่งเจ้าหน้าที่ไปหาหลักฐานในพื้นที่เนี่ย
ก็เจอหลายอย่างเลยนะคะภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
ไปเจอวัตถุพยานก็คือปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรหนึ่งปลอก
แล้วก็หัวกระสุนปืนชนิดเดียวกันอีกหนึ่งหัว
ออกหมายจับผู้ต้องหาที่ร่วมกันก่อเหตุสองราย
สองรายแรกที่มีการออกหมายมาเนี่ยก็คือนายอภินันท์
หรือสอทอเบิ้มนะคะอภินันและดี
หรือสทเบิ้มสมาชิกสภาเทศบาลเมืองสิงหานคร
อีกคนนึงก็คือนายยะโกบหลีสและในข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่น
พาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ

และซ่อนเร้นย้ายทำลายศพเพื่อปิดบังการตายค่ะ
ตำรวจก็เตรียมรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมนะคะ
คือเขาบอกว่าพบว่ามีผู้ร่วมก่อเหตุอย่างน้อยห้าคนนะคะ
ในทางสอบสวนคาดว่าเกิดจากเรื่องส่วนตัว

แล้วก็พบประวัติผู้ตายว่ามีการผัวพันกับยาเสพติดด้วย
ส่วนหมายจับผู้ต้องหาอีกหนึ่งรายที่เพิ่มขึ้นมา
ก็คือนายดำรงนะคะนายดำรงบัวแก้ว
ซึ่งคนนี้เป็นเจ้าของเรือหางยาวที่เป็นคนเอาศพไปทิ้งในทะเลนี่แหละค่ะ
อันนี้ก็เจอข้อหาร่วมกันช่วยซ่อนเร้นย้ายทำลายศพเพื่อปิดบังการตายค่ะ